ต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้เราได้ติดตามกันเยอะแยะมากมาย
สำหรับผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งที่มีการโพสต์ถึงอดีตนักแสดงที่ประสบอุบัติเหตุ
อย่างคุณคริสโตเฟอร์เบนจกุลนะคะ
กับการขายขนมปังของเขาบนถนน
และทันทีที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลโอ้โหเป็นที่ฮือฮาเลยนะคะ
มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะแยะมากมายในโลกโซเชียลนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณคริสโอเฟอร์ออกมาเปิดใจถึงชีวิตที่ไม่เคยยอมแพ้

เป็นอีกหนึ่งประเด็นในโลกโซเชียลที่ถูกพูดถึงเมื่อวานนี้
เมืองดี คริสโตเฟอร์เบนจกุล

เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ถึงบทบาทการเป็นพนักงานประชาสัมพันธ์
ที่เกิดจากความร่วมมือของร้านขนมปังชื่อดัง
และศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการ

รวมถึงผู้พิการได้เข้ามาเป็นพนักงานของร้าน

เป็นสิ่งยืนยันคุณภาพของผู้พิการ
ว่าสามารถทำงานได้เหมือนคนทั่วไป

เปิดโอกาสต้อนรับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ

ของมูลนิธิศูนย์พัฒนาฝึกอบรมคนพิการ

ครับก็คือน้องก็จะมีกำลังใจมากขึ้น
ว่าเขาสามารถทำได้

ครับนะให้น้อง
แล้วก็เหมือนกับพยายาม
จูงใจให้น้องเขาพยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยครับ

ครับช่วยโปรโมทร้านช่วยเรื่องฝ่ายขายช่วยด้านฝ่ายขายมากกว่าครับขอบคุณมากครับที่สนับสนุนพวกผมครับ
ขอบคุณครับ ก็คือสนับสนุนผมก็ได้ก็ได้บุญด้วยไงครับเพราะถือว่าสำหรับคนพิการนะครับ
ก็น่ามีความสุขว่าคนสนใจร้านเยอะขึ้น
คนสนใจเจ้าที่ของเราเยอะขึ้นก็มีความสุขอะครับ

อยากให้เบเกอรี่ทุกร้านหรือบริษัททุกบริษัทครับ

ตอนนี้ประเทศไทยร้อยต่อหนึ่งใช่ป่ะครับ
ก็คืออยากให้เป็นร้อยต่อสองต่อสามไปครับ
คืออยากว่าอยากให้มองคนพิการสามารถทำได้ครับ
นี่แหละตัวอย่างของคนสู้ชีวิตตัวจริงเลย
ดิฉันมีโอกาสไปอุดหนุนขนมเขามาฝากคุณพลอย
เดี๋ยวทวงเงินออกอากาศเลยสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ
แค่นี้ก็ต้องมาทวงเงินกันออกอากาศด้วย
แต่ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณคริสโตเฟอร์เขาด้วย
อุดหนุนเขานั่นน่ะดีแล้วนะคะ

รีบแก้ตัวจริงคือใบตองงกค่ะคุณผู้ชม ถูกค่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันเลย